เตือนภัยสังคมอีกแล้วสำหรับกรณี
คราวนี้มาตกอยู่ที่นางเอกสาวหน้าหวาน
ขอรีบมาชี้แจงผ่านโซเชียลเลยทีเดียวนะ
ตอนนี้เธอบอกว่ารู้แล้วนะว่าตัวเองเนี่ย
แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าปลอมเนี่ยที่ตั้งใจทำมาเนี่ย

ก็ต้องรีบส่งหลักฐานไปยืนยันตัวตนให้วุ่นเลย
ถึงแม้ว่าครั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้โดน

กลับตัวกลับใจอย่ามาทำนิสัยไม่ดีแบบนี้
เอาตัวจริงหน้าหล่อหน้าสวยมาเล่นโซเชียลของตัวเองจะดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะอันของกินเองที่จะเป็นรูปกินกับคุณพ่อ

รูปนั้นก็ลองสมัครใหม่ทำใหม่ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สมัครใหม่ตอนเช้าตอนบ่ายก็โดนลบไปอีกแล้ว
ซึ่งเป็นทางของเฟซบุ๊คของเฟซบุ๊คเลยค่ะ
เป็นสำนักงานใหญ่เขาลบไปอะไรอย่างนี้
มันจะมีขึ้นมาว่าแบบเหมือนให้เราแสดงการเป็นตัวตนของเรา
ก็เลยแบบว่าส่งพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนไป

หรือว่าไม่มีแบบมาโกงเอาเงินอะไรอย่างนี้

ก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยนะคะส่วนประเด็นที่มีเพจดัง
ปล่อยข่าวลือออกมาว่านักแสดงสาววิกมากสีฝีมือดี
เตรียมจะโหมกมืออำลาช่องไปเป็นนักแสดงอิสระเพราะว่าช่องไม่ดันนั่นเอง
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์มีชื่อของกรีนด้วยนั่นเองค่ะ
เจ้าตัวก็ย้ำชัดว่าเธอเนี่ยยังมีสัญญาอยู่และไม่เคยคิดจะย้ายช่องนะคะ ยังค่ะยังอยู่ในยังอยู่ในลักษณะของช่องอยู่ค่ะณตอนนี้นะตอนนี้นะคะก็ยังทำ
เรื่องพวกนี้เข้ามาไหมมันก็มีค่ะแต่ว่ากินยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรค่ะยังไม่ได้มีคุยอะไรเลยค่ะคือทุกอย่างก็ต้อง ต้องให้คือถ้าสมมุติว่าเราอะมีแพลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ต้องทางช่องอะสำคัญก่อนเราก็ต้องคุยกับช่องก่อนอยู่แล้ว
ทางผู้ใหญ่ของช่องก่อนค่ะเราไปช่องไหนไม่ได้อยู่แล้วค่ะนอกจากว่าเราแบบประกาศเลยว่าเราแบบไม่ได้มีสัญญากับช่องไหนเลย
ก็คือหมายความว่าก็คือคำว่าฟรีแลนซ์นั่นเองเป็นอิสระ
ถึงจะแบบไปได้จริง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ออกมาเคลียร์ชัดนะจ๊ะ